วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ

จะมีการพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โดยจะโยกงบประมาณที่มีการจัดสรร
ในการซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ของกองทัพ
ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ที่รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ
ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยากให้ท่านผู้ชมให้ความสนใจ
กับพรบงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มากๆหน่อยครับ เพราะเรื่องนี้จะเป็นประเด็น
วัดไกลกันว่า ในที่สุด ในชั้นกรรมธิการวิสามัญเนี่ย
ยุทโธปกรณ์ซื้อเรือดำน้ำซื้อเครื่องบินรบ เอามาช่วยเหลือประชาชนในยามที่ประชาชนทุกข์ยาก
ผลพวงจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโควิดได้หรือไม่
ต้องตามครับ เรียกว่ามีลุ้นครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเราต้องตามดู
โครงสร้างของกรรมธิการวิสามันนั้นเนี่ย
กรรมธิการวิสามัญคือกรรมธิการที่ไม่จำเป็นจะต้องมาจากสสอย่างเดียว
มีทั้งหมดปีนี้เจ็ดสิบสองคน
คนที่ไม่ได้เป็นสอสอคนที่พักการเมืองเขาส่งชื่อมาจะเป็นนักวิชาการเป็นบุคคลภายนอก
เป็นผู้ที่สันทัศน์กรณีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่อง งบประมาณเนี่ย
เข้ามาเป็นกรรมธิการวิสามันได้
ภายใต้โคต้าของพรรคนั้นๆคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
จึงเข้าไปเป็นได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสอสอ
เพราะว่าพักเก้าไกลเขาส่งชื่อไปแล้วก็เข้าไปมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษา
หนึ่งในเจ็ดคนที่ที่ปรึกษากรรมธิการ
ฉะนั้นสัดส่วนของกรรมธิการวิสามัน
ก็เป็นไปตามสัดส่วนของสอสอที่อยู่ในพัก
พักไหนมีสอสอมากก็ได้รายชื่อที่นั่งกรรมธิการวิสามันมาก
พักไหนมีสอสอน้อย ก็มีที่นั่งของกรรมธิการน้อย
ทุกปีเนี่ย กรรมธิการเสียงข้างมาก ที่มาจากสสฝ่ายรัฐบาล

เสียงท้วงติงของสสฝ่ายค้าน กรรมธิการฝ่ายงบกรรมธิการวิสามัญที่ไปจากฝ่ายค้าน
สู้ยังไงก็สู้ไม่ชนะ
พอสู้ไม่ชนะ เขาก็สงวนคำแปรยติไว้
ท่านจะได้ฟังคำนี้ใช่ไหมขอแปลยติสงวนคำแปลยติแปลว่าอะไรครับ
เขาสู้ในกรรมธิการแพ้โหวตกันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
เขาก็ขอเอาเรื่องนั้นสงวนไว้
วันหนึ่งวันใดเนี่ยกรรมธิการวิสามันพิจารณาเสร็จเอามาเข้าสภาใหญ่
ในวาระสองวาระสามเขาจะขออภิปรายให้สภาใหญ่ฟังอีกทีนึง
ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่อย่างน้อยประชาชนที่ติดตามผ่านการถ่ายทอดจะได้รู้ว่า
เหตุผลของฝ่ายค้านเนี่ยที่เขาขอแปลขอโยกงบขอตัดงบเนี่ย เขามีเหตุผลยังไง
ผมถึงบอกว่าปีนี้มีลุ้น มีลุ้นเพราะว่า กรรมธิการ ฝ่ายฝ่ายเสียงข้างน้อย
เขาเรียกร้องกันมากว่า ในชั้นกรรมธิการวิสามัญควรต้องตัดงบประเภทที่งบเสริมสร้างกำลังของกองทัพ
เอาไปช่วยเหลือภาคการเกษตรแทน ไปช่วยเหลือให้มีการจ้างงานมากขึ้น ไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไปช่วยคนตกงาน ไปช่วยเกษตรกร
แล้วเขาตั้งคำถามว่า หยุดซื้ออาวุธหยุดสร้างอาคารหยุดซื้อเครื่องบินรบสักหนึ่งปี ก็จะได้นำเงินไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนได้มากขึ้น
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย ให้ข้อมูลว่า งบเสริมสร้างกำลังกองทัพทั้งสามเหล่าทัพตั้งผูกพันไว้ตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงหกหกจนมาถึงปีหกสี่ ยังเหลืออยู่ตั้ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทตัวเลขกลมๆ
แต่ว่ายังมาตั้งงบใหม่ปีหกสี่อีกเกือบ สามหมื่น ล้าน แล้วยังมีงบสร้างเสริมอุปกรณ์ ซ่อมบำรุงอีก หนึ่งหมื่น ล้านรวมทั้งหมด สี่หมื่น ล้าน
คุณหญิงเรียบบอกว่าในงบ สี่หมื่นล้านเนี่ย เอาไปช่วยภาคการเกษตรดีกว่าไหม ช่วยยังไงล่ะเอาไปจ้างเกษตรกรปลูกพืชปรับปรุงดิน
เอาไปช่วยค่าปรับปรุงการผลิตอาหารปลอดภัย ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะได้ประโยชน์คุ้มค่ากว่า
เพราะเงิน สี่หมื่น ล้านจะช่วยเกษตรกรได้เกือบสามล้านครอบครัว แล้วยังบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอให้ตัดงบนี้ เอาไปให้ประชาชน เสียงเรียกร้องแบบนี้ มีเยอะครับจากฝ่ายค้านก็โดนใจประชาชน
มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องตามดูเพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ากรรมาธิการเสียงข้างมากที่มาจากรัฐบาลเขาไม่เอาด้วยทำอะไรไม่ได้
แต่มันเคยมีปรากฏการณ์เป็นบางปี ที่ถูกแรงกดดันถูกกระแสกดดันจากสังคมมากๆกรรมาธิการเสียงข้างมาก ยอมปรับเปลี่ยนงบประมาณตามเสียง เรียกร้องของกรรมาธิการวิสามัญเสียงข้างน้อยเคยมีมาแล้ว
ปิดท้ายเนี่ย มีข้อมูลจากอธิบดีกรมบัญชีกลาง อธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาจะรู้หมดนะครับว่า แต่ละกระทรวงทบวงกรมเนี่ย กำลังพลหรือ ข้าราชการมีอยู่เท่าไหร่เพราะกรมบัญชีกลางเป็นคนจัดทำเป็นคนจ่ายเงินเดือนนี่ครับ มีคำเปิดเผยของอธิบดีกรมบัญชีกลางมีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ท่านบอกว่าประเทศ
มีทหารประจำการ สี่แสนแปดหมื่น คน มีทหารเกณฑ์อีกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน
รวมกันแล้วหกแสนคนครับ แล้วพอไปเปรียบเทียบประเทศ
เยอรมันมีกำลังพลทหารมีกำลังทหาร หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ คน
สามประเทศที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย
เขามีทหารรวมกัน ห้าแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยสิบ คน
ยังน้อยกว่ากำลังพลของประเทศไทยประเทศเดียว
เพราะเรามีตั้งหกแสนคน
ไม่มีข้อสรุปครับ เพียงแต่บอกให้รู้ว่ามันแปลกไหมล่ะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ สุดสัปดาห์นี้แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ